การนี้นะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา

แล้วรถบรรทุกคันนี้พยายามที่จะประคองพวงมาลัย
แต่รถมันเกิดเหวี่ยงแล้วสะบัดอย่างแรง
ทำเอาตู้คอนเทนเนอร์ข้ามเกาะกลางถนนมาเป็นนาทีที่รถแท็กซี่ขับมาฝั่งตรงข้าม
เกิดอะไรขึ้นดูไปพร้อมกันค่ะ
โอ้โฮชน เลยเหรอ น่ากลัวมาก อืมนี่ค่ะพี่ คิง คือ ชนวินาศ สันตโรเลยอะ
แล้วคือเชื่อว่าคุณผู้ชมแล้วก็หลายท่านที่เห็นวงจรปิดแล้วคุณผู้ชมดูนะคะ
นี่เหวี่ยงเหวี่ยงมาแล้ว เนี่ยคือตู้คอนเทนเนอร์หลุดออกจากบรรทุก
แล้วก็ข้ามเกาะกลางถนนมาคือรถยนต์หลายคันมากนะคะ
พี่คิงแล้วก็คุณผู้ชมคือหักหลบกันแบบระนาวเลย
ส่วนรถแท็กซี่เคาะร้ายและมีผู้โดยสารอยู่ภายในรถสองคน
รวมคนขับแล้วเป็นสามพุ่งชนตู้คอนเทนเนอร์อย่างจังแบบนี้ค่ะ
วงจรปิดจับภาพนาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะคะตัวรถบรรทุก
ตัวรถบรรทุกที่มีการบรรทุกมาเขาก็เสียหลักเข้าข้างทางเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะช่วงสามทุ่มยี่สิบห้านาทีที่ผ่านมาของเมื่อคืนนี้
ส่วนนี้คือภาพที่กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดถ่างนะคะในการตัดตัดอุปกรณ์ตัดเหล็กตัดต่างๆ
เพื่อที่จะนำตัวคนขับแท็กซี่ที่บาดเจ็บสาหัสออกมาจากรถค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนมอเตอร์เวย์นะคะ
ช่วงพื้นที่บางพลีจังหวัดสมุทรประการ ทีนี้ตรวจสอบดูค่ะคุณผู้ชม
ที่จุดเกิดเหตุกู้ภัยแล้วก็มูลนิธิต่างก็ช่วยกันดูในที่เกิดเหตุ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าบนรถแท็กซี่มีผู้โดยสารโดยสารมาด้วยสองคนด้วยกัน
และเสียชีวิตคาที่ในที่เกิดเหตุหนึ่งศพเป็นผู้โดยสารหญิงวัยสี่สิบปีนะคะ
เจ้าหน้าที่มีการเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสิรินธรอย่างเร่งด่วน
ขณะที่ตัวคนขับรถแท็กซี่เองคุณผู้ชมคะ
เขาก็บาดเจ็บสาหัสภาพแรกที่เห็นเมื่อสักครู่คือใช้อุปกรณ์ตัดถ่างในการนำตัวคนขับแท็กซี่ออกมา
เป็นไปอย่างทุลักทุเลสามารถที่จะช่วยชีวิตคนขับแท็กซี่เอาไว้ได้
ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
ทีนี้ฝากฝั่งของคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ค่ะ
หลายคนคงสงสัยว่าเอ๊ะตู้คอนเทนเนอร์ล็อกหรือเปล่า

คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าตัวคนขับแล้วก็ลูกสาวเนี่ยเขาก็บาดเจ็บเช่นเดียวกันหลังจากที่รถเนี่ยเสียหลัก

แล้วรถเขาก็ไปพุ่งชนกับริมถนนของมอเตอร์เวย์อีกรอบหนึ่ง
ทำเอาเขาและก็ลูกสาวที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บไปตามๆกันนะคะ
ทีนี้เบื้องต้นจากการสอบถามหลานสาวคนตายค่ะ
หลานสาวบอกว่าวันนั้นเนี่ยน้าสาวนะคะคือน้าหรือว่าคนตายเนี่ยเดินทางกลับจากต่างประเทศเลยค่ะพี่ คิงครับ
เพิ่งกลับมาที่ไทยลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะแล้วก็เรียกรถแท็กซี่กะว่าจะกลับมาบ้านแถวแถวบางนาตราดอะ
แต่ว่าระหว่างทางคุณผู้ชมคะโอ้โหหลานสาวรออยู่ที่บ้านรอเจอน้าที่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ
แต่ที่ไหนได้ได้รับสายจากโทรศัพท์ คือกู้ภัยโทรมาแล้วบอกว่าน้าประสบอุบัติเหตุโอ้โหเธอตกใจมากรีบมาที่เกิดเหตุและภาพบริเวณที่เกิดเหตุที่เจอ
เธอตั้งคำถามกลับไปที่คนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ว่า ทำยังไงได้ล็อกตู้หรือเปล่าทำไมปล่อยให้ตู้มันตกลงมาจากรถแล้วข้ามเกาะกลางถนนมาจนกระทั่งรถแท็กซี่พุ่งชนแบบนี้ค่ะ
อยากให้ตรวจสอบค่ะเรื่องของ การล็อกตู้คอนเทนเนอร์จากที่ดูคลิปวิดีโอไปแล้วมันคือมันไม่ใช่ อุบัติเหตุปกติอะค่ะมันอาจจะเกิดจากการประมาทเลินเล่อก็ได้เพราะว่าจังหวะที่ตู้คอนเทนเนอร์ค่ะมันกระเด็นข้ามเลนไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะคือมันค่อนข้างแรงแล้วก็น่าจะไม่ได้ล็อกเลยด้วยซ้ำถ้าวิเคราะห์จากลื่นด้วยถนนนะคะแล้วการเสีย
มันไม่น่าจะพลิกคว่ำถึง โยนกระเด็นออกมา มันอาจจะแค่โดนบังเกอร์กั้นเลนด้วยซ้ำ นี่ค่ะเธอก็เกรงว่าครอบครัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าตายหนึ่งแล้วก็สาหัสอีกหนึ่งนะคะเป็นผู้โดยสารที่มากับรถแท็กซี่เธอก็ได้วอนตำรวจหน่อยค่ะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยคุณผู้ชมดูสิคะโอ้โหกระเด็นข้ามเกาะกลางมาชนสนั่นแบบนี้เบื้องต้นพนักงาน
สอบสวนนะคะ จะได้มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์คนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ และก็เดี๋ยวจะสอบประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะประเด็นที่ญาติคาใจว่าเอ๊ะ ตู้คอนเทนเนอร์มันหล่นลงมาได้ยังไง แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ